ทุกผู้ชมครับดูเรื่องการชุมนุมของกลุ่มรัศดรหน่อยนะครับ
วันนี้นัดชุมนุมกันที่ถนนอักษะนะฮะ
ก็ชุมนุมตั้งแต่ช่วงบ่ายเย็นที่ผ่านมา

วันนี้นะครับบรรยากาศของการชุมนุมจะเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
รายงานสดมาจากถนนอักษะนะฮะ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

ขอถอนตัวไม่ร่วมชุมนุมในวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนั้น
ทางกาดก็มีการบอกนะคะว่า
การจะประกาศสนับสนุนไม่สนับสนุน
ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ของแต่ละคนที่จะตัดสินใจนะ
แต่ว่าการทำงานของกาดภาคีเพื่อประชาชน
ก็ยังทำงานต่อไปค่ะ
กลุ่มที่ยุติบทบาทเนี่ยเป็นเฉพาะส่วนบุคคล อย่าเอาคำว่ากลุ่มไปรวมครับ เราแยกแยะเป็นคนๆไป คนที่โพสต์ก็คือคนที่โพสต์ คนที่แยกก็คือคนที่แยก แต่คนที่ยังมีอุดมการณ์และจุดมุ่งหมายเดียวกันยังร่วมทำงานด้วยกันตลอด แล้วส่วนในกลุ่มที่แยกออกมาเนี่ย เรามีจุดประสงค์ที่เราแยกออกมา แต่เรายังเป็นพี่น้องและสามารถ
ครับ จุดยืนเราจุดมุ่งหมายเดียวกันครับ แต่นัยยะที่เราแยกออกมาคือความห่างระหว่างวัยครับ
การชุมนุมวันนี้นะคะแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการประกาศของแกนนำหลักของกลุ่มราษฎรนะคะแต่ว่าอย่าแกนนำของกลุ่มราษฎรหลายคนอย่างเช่นนายผลิตชีวารักษ์หรือเพนกวินไผ่ดาวดินแล้วก็ชนทิชาแจ้งเร็วก็ได้เดินทางมาร่วมขึ้นเวทีปราศัยในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งก่อนที่จะขึ้นเวทีปราศัยค่ะนายผลิตชีวรักษ์ก็ได้เปิดเผย ถึงประเด็นต่างๆนะคะโดยเฉพาะการชุมนุมของกลุ่มราษฎรในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ซึ่งก็ย้ำว่าจะไม่มีการใช้ความรุนแรงและจะหลีกเลี่ยงการปะทะ
ถ้าถูกจับกลุ่มด้วยกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อย
ก็จะไม่ขอลีภัยทางการเมืองแต่จะอยู่สู้กับทุกคนในประเทศค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าแต่ก่อนจะถึงการชุมนุมวันที่ยี่สิบห้า
วันนี้นะคะเพนกวินก็ยอมรับว่าเป็นห่วงความปลอดภัยในชีวิตของแก่นำทุกคนค่ะ
เพราะไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมารถยนต์ของรุ้นปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล
หนึ่งในแก่นำของราศดรก็ถูกงัดล้อจนได้รับความเสียหาย
ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าวันนี้เป็นแค่ล้อรถแต่วันพรุ่งนี้จะเป็นเหตุการณ์อะไร
แล้วก็ขอยืนยันว่าขบวนการเคลื่อนไหวของกลุ่มรัศดรไม่ได้เกิดขึ้นเพราะใครคนใดคนหนึ่ง
ต่อให้ไม่มีตนเองขบวนการเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันก็ยังคงอยู่ต่อไปค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นห่วงความปลอดภัยครับล่าสุดเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นไม่กี่ไม่กี่ไม่ถึงไม่ชั่วโมงดีนี้เนี่ย
จอดรถจอดรถจอดรถไว้อยู่กลับมาดูอีกทีมีคนมาทำลายล้อรถ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นล้อรถวันพรุ่งนี้จะเป็นอะไร

ตอนนี้ก็เป็นห่วงความปลอดภัยครับ
ล่าสุดเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่กี่ไม่กี่
ไปว่าคึกคักตั้งแต่ตอนเย็นนะคะ
ก็ยังคงปักหลักตามมาร่วมบรรยากาศร่วมการชุมนุมในครั้งนี้นะคะ
แม้ว่าการชุมนุมในวันนี้จะขยับออกมาไกลถึงพุทธมนตรสายสี่นะคะ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าหลายคนค่ะก็บอกว่าการชุมนุมของกลุ่มราศดร
ไม่ว่าจะย้ายไปที่ไหนนะคะก็จะขอตามไปเพื่อที่จะไปจำหน่ายอาหาร
จำหน่ายของที่ระลึกนะคะให้กับมวลชนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ
ส่วนบนบนเวทีในขณะนี้นะคะก็ยังคงเป็นการทำกิจกรรมของ อ่ากลุ่มราศดรนะคะ
ที่วันนี้สลับสับเปลี่ยนกันมาขึ้นเวทีเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
เป็นการขึ้นเวทีของเพนกวินพริชชีวลักษณ์แล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเวที
เป็นการเล่นดนตรีแล้วก็ยังมีมวลชนนะคะที่เดินทางมาร่วมชุมนุมตั้งแต่ตอนเย็น
ยังคงนั่งอยู่หน้าเวทีเพื่อที่จะฟังการประสัยของแก่นนำคนต่อต่อไปค่ะ
การปลาใสของกลุ่มราศดรนะคะหลังจากนี้นะคะก็ยังคงมีต่อไปนะคะ
ซึ่งเท่าที่สังเกตจากหลังเวทีนะคะก็มีแกนนำหลายคนที่รอจะขึ้นปลาใสอยู่นะคะ
อย่างเช่นไผ่ดาวดินค่ะก็ยังคงเตรียมความพร้อมนะคะ
หากว่าเวลาคืนนี้มีเหลือนะคะก็จะขึ้นเวทีปราศัยค่ะ
ขณะที่กิจกรรมวันนี้นะคะทางกลุ่มรัศดรได้มีการขออนุญาตตำรวจในพื้นที่ไว้นะคะ
ว่าจะจัดกิจกรรมการชุมนุมจนถึงเวลาหนึ่งนาฬิกาค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงตอนนี้
ที่ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราก่อติดบรรยากาศค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเดวรัฐทีวีรายงานสดจากถนนอักษะค่ะ
ขอบคุณครับคุณสุริวัลครับก็วันนี้จะชุมนุมถึงตีหนึ่งนะฮะ
แล้วก็กลุ่มรัศดรนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้ง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนวันพุธนี้
ที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับ